เรื่องของพลังงานครับล่าสุดสำนักงานนโยบายและแผนพลังงาน
มีการนำร่องระบบสมาร์ทกริดหรือว่าระบบไฟฟ้าอาจริยะ
ไปแก้ไขปัญหาเรื่องของไฟฟ้าไม่เพียงพอที่แม่ห้องศร
จะเป็นอย่างไรติดตามจากรายงานของคุณธิตภาษีริพิพัฒน์ครับ
แหล่งผลิตไฟฟ้าของจังหวัดแม่ฮ่องสอนอย่างโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำผาบ่อง
กำลังผลิต หนึ่ง เมกะวัตต์ โรงไฟฟ้าพลังงานน้ำแม่สงา สิบ เมกะวัตต์
โรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ขนาด ศูนย์จุดห้าศูนย์สี่ เมกะวัตต์
และโรงไฟฟ้าพลังงานดีเซลขนาด หก เมกะวัตต์
ยังไม่เพียงพอกับความต้องการใช้ไฟฟ้าของจังหวัดแม่ห้องศรทั้งหมด
ทำให้หลายพื้นที่เจอปัญหาไฟตกไฟดับ และมีปัญหาไฟดับนานหลายชั่วโมง
โดยเฉพาะพื้นที่ห่างไกลอย่างอำเภอแม่เสรียงติดอันดับเมืองที่มีปัญหาด้านไฟฟ้ามากที่สุดในประเทศไทย
สลับกับจังหวัดกระบี่ส่งผลให้สำนักงานนโยบายและแผนพลังงาน
การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย และการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ทำหน้าที่ควบคุมการสั่งจ่ายไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนในพื้นที่ได้อย่างมั่นคงและต่อเนื่อง
เพื่อให้พื้นที่ทั่วโครงข่ายมีไฟฟ้าใช้ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
สามารถดูแลพื้นที่ในระดับจังหวัดขึ้นไป
พลังงานไฟฟ้าหลักจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนจะมาจากโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำเป็นหลักค่ะ
ซึ่งหากปีไหนที่น้ำแล้งมากๆหรือว่ามีความต้องการใช้ไฟฟ้าสูง
และนำพลังงานทดแทนอื่นมาเลือกใช้
ไม่ว่าจะเป็นพลังงานแสงแดดจากโซลาร์เซลล์หรือว่าดีเซลเจนเป็นต้นค่ะ
ใช้งบประมาณ สองร้อยหกสิบห้า ล้านบาท
ด้วยเงินลงทุนรวม เจ็ดร้อยยี่สิบ ล้านบาท
เสมือนกับที่ต้นทุนของระบบไฟฟ้าโซล่า ลดลงนั้นนะครับ
ก็จะทำให้ระบบนี้สามารถที่จะประยุกต์ใช้ในพื้นที่อื่นได้นะครับ
อย่างพื้นที่ที่กระทรวงเล็งๆไว้ในระยะแรกเนี่ยจะเน้นพื้นที่ห่างไกล
อย่างที่อำเภอที่อยู่ปลายสาย
แต่ต้องการใช้ไฟและมีปัญหาต้องการใช้ไฟมากแล้วก็มีปัญหาเรื่องคุณภาพไฟฟ้า

ส่วนที่สามก็คืออาจจะทดลองในพื้นที่บางพื้นที่

ซึ่งมีการใช้ไฟฟ้าสูงในบางช่วงเวลา
ระบบกริดที่สมบูรณ์จะประกอบไปด้วย สาม ส่วน

ที่จะสามารถลดปัญหาไฟตกไฟดับ
ลดการพึ่งพาโรงไฟฟ้าเชื้อเพลิงฟอสซิล
และลดความผันผวนของแหล่งพลังงานหมุนเวียนลงได้

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน